ทีนี้กรณีที่มีผู้หญิงคนนึงเดิมทีเป็นชาวจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็ไปมีอาชีพเสริมสวยเช่าห้องอยู่ที่ภูเก็ต
แล้วถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าแล้วก็ถูกฆ่าอย่างโหดนะคะ
จับมือไพ่หลังมัดมือมัดเท้ามัดปากเลยนะคะ
ว่าคนก่อเหตุก็คืออดีตสามีที่เป็นชาวต่างชาติ
เพราะว่าหนีกลับประเทศไปแบบมีพิรุษอะเหตุการณ์เนี้ยไปพบศพก็คือสิบหกกุมภาพันธ์ ครับ
ตัวสามีกลับประเทศไปตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะ
ทั้งที่เขาสามารถอยู่เมืองไทยได้ถึงตั้งยี่สิบกว่า
แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันบ่อยผู้เสียชีวิตเคยไปแจ้งความเอาไว้ด้วยว่าสามีเนี่ยขู่ฆ่า
บอกถ้าจะเลิกเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายจากการตรวจสอบพยานหลักฐานตำรวจบอกว่า
ก็ไม่น่าจะใช่ใครที่ไหนก็สามีนี่แหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
ก็เลยมีการออกหมายจับนะคะแต่เขาก็หนีไปต่างประเทศแล้วอะ
เหตุการณ์นี้นางนิรมนต์เอียดแก้วอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
ทีเป็นชาวพัทธลุงเป็นช่างเสริมสวยถูกฆ่าโหดนะคะ
มือไพ่หลังมัดเท้าสองข้างใช้ผ้าอุดปาก
ศีรษะมีบาดแผลคล้ายถูกของกระแทกเป็นลักษณะของของแข็ง
คว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนในห้องเช่าที่อำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
ตอนไปเจอน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ห้าวัน
ในห้องก็มีร่องรอยการต่อสู่การรื้อค้นเต็มไปหมดเลยนะคะ
แต่ศพเนี่ยไปเจอสิบหกกุมภาพันธ์
เรื่องต้นคาดว่าก็จะเป็นฝีมือของสามีเขานี่แหละค่ะ
เป็นชาวต่างชาติเพราะหลังเกิดเหตุหายตัวไปเลย
ที่ตรวจสอบก็พบว่าหนีกลับประเทศไปแล้ว
ตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์และช่วงเวลามันสอดคล้องกัน

จากการสอบถามน้องสาวของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นคนที่พบศพคนแรกเขาก็บอกว่าพี่สาวเป็นช่างเสริมสวย
เปิดห้องเช่าอยู่กับสามีชาวกรีกอยู่มาหลายเดือนแล้ว
สัปดาห์ก่อนติดต่อพี่สาวไม่ได้
โทรหาก็ไม่รับสายก็เลยตัดสินใจมาหาที่ห้องเช่า
พอมาถึงปุ๊บโอ้โหพบว่าพี่สาวถูกฆ่าตายซะแล้วนะคะ
ก็เลยสงสัยว่าเป็นสามีชาวต่างชาตินี่แหละ

เพราะว่าสามีชาวต่างชาติคนนี้ขี้หึงค่ะหึงมาก
คุยกับใครก็ไม่ได้ไปทำงานมีผู้ชายมาคุยด้วยก็ไม่ได้
แล้วก็เคยทะเลาะกันรุนแรง
แล้วตอนที่เจอศพของพี่สาวเนี่ย
สามีก็หายไปเฉยอย่างนั้นแหละ
ชาวต่างชาติคนนี้อยู่ดีก็หายไปไม่มีปีไม่มีขลุย
ืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอก
เสริมขวัญนิมิตรผู้กำกับการสพเชิงทะเล
เกี่ยวกับสามีชาวต่างชาติคนนี้นะคะ
จนรู้ว่าผู้ตายกับสามีชาวต่างชาติคนนี้

ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพทหลางบอกว่าถูกสามีขู่ฆ่า
ในลักษณะที่ว่าเออถ้าขอเลิกถ้าเลิกกันเนี่ยจะฆ่าให้ตาย
แล้วก็มีการสอบปากคำพยานแวดล้อมอย่างละเอียดจนสุดท้ายรวบรวมพยานหลักฐาน
พนักงานสอบสวนขอศาลจังหวัดภูเก็ตออกหมายจับแล้วนะคะศาลจังหวัดภูเก็ตก็อนุมัติออกหมายจับให้นะคะ
ลงวันที่หมายจับก็คือสิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนโดยทรมานหรือทารุณโหดร้าย
ข้อหานักเลยค่ะครับทีนี้จะตามตัวกันยังไงเพราะว่าอยู่ต่างประเทศแล้ว
หนีกลับประเทศไปแล้วพันธุ์ตำรวจเอกเสริมขวัญนิมิตรบอกว่า
พอสารจังหวัดภูเก็ตออกหมายจับเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
ก็จะทำหนังสือไปที่กองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อรวบรวมเอกสารดำเนินการเรื่องของการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนค่ะ
ก็จะส่งให้อายการสูงสุดพิจารณา นอกจากนั้นก็จะมีการส่งหมายจับ
ไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อให้กระจายหมายจับไปที่ตมทั่วประเทศ
เพื่อแจ้งให้ทราบว่าผู้ชายคนนี้มีหมายจับของจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เรื่องต้นผู้ชายคนนี้จริงแล้วเขาก็บอกว่ามีหน้าที่การงานที่ดีนะ
แต่ว่าเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามาก่อเหตุแบบนี้นะคะ